หมอลำสาวสุดฮอตนะคะน้องยูกิเพ็ญมากาหรือว่ายูกิหายทองคำค่ะ
ก่อนหน้านี้นะคะทำเอาแฟนคลับตกออกตกใจ
เห็นภาพน้องนอนป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะแถวรังทรงรังสิตค่ะคุณผู้ชม
เอฟซีก็ถามกันใหญ่ว่าอ้าวยูกิเป็นอะไรเนี่ยค่ะ
ล่าสุดนะคะเรียกว่าสปีริตเลือกความเป็นศิลปินของน้องมันสูงปรี๊ดจริงค่ะ
เมื่อวานนี้ค่ะน้องถอดสายน้ำเกลือเลยค่ะเดินทางมาร้องเพลงนะคะ
พบปากกับแฟนๆที่งานลูกทุ่งสแควร์อนุสาวรีย์ค่ะ ภาพนี้เลยเห็นไหมล่ะ
ไม่เหมือนคนป่วยเลยแล้วแฟนเนี่ยมารอรับแบบล้นหลามจริงนะคะ
น้องบอกนะคะว่าแม้กายจะป่วยแต่บอกเลยหัวใจน้องยูกิคนนี้
หนูสู่เต็มร้อยค่ะ ขอบคุณแฟนๆหลายด้วยค่ะ

เมื่อคืนนี้ค่ะก็คือหนูเป็นบัตรมาสองอาทิตย์แล้ว
อะไรอย่างนี้ค่ะก็ออกงานคอนเสิร์ตเรื่อยแล้วมันไม่ได้มีเวลาพักเลยค่ะ
วกอากาศมันร้อนด้วยค่ะก็เลยแบบไข้ขึ้นเลยค่ะไข้ขึ้นมาประมาณสามวันแล้วยังไม่หาย
ก็เลยก็เลยไปแวะที่โรงพยาบาลปอโลรังสิตเมื่อคืนนี้ค่ะ
หมอก็เลยบอกว่าสภาพหนูน่าจะไม่ไหวแล้วก็เลยให้ใส่น้ำเกลือก่อน
เพราะว่าความดันต่ำมากค่ะต้องสู้ค่ะเพราะว่ามีมีเอ่อ
และคุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้เป็นวันดีของน้องค่ะ

แฮปปี้แฮปปี้เบอร์เดล

ถุย

เมื่อวานนี้นะคะน้องบอกกับน้องรถเบนผู้สื่อข่าวของเรานะคะว่า
เสร็จจากงานที่อนุสาวรีชัยก็เนี่ยค่ะตรงไปเลยค่ะ
จัดแฟนจัดแฟนมิตติ้งกับแฟนแล้วคุณผู้ชมความน่ารักน่าเอ็นดูของแม่แม่

วงมาลัยแบบโอ้โหเป็นปีกนางฟ้า
สีแดงสีเทาอะแล้วก็ที่ไหล่ก็คือเงินเงินแบบต่างประเทศอะ

เราก็เลยถามน้องยุกิน้องเบนทาร์ดนะคะว่าวันเกิดเนี่ยมีของขวัญอะไรให้ตัวเอง
คุณผู้ชมรู้ไหมน้องยูกิตอบน่ารักมาก
เพราะว่าปกติก็ได้แต่ของแม่เนี่ยแหละ

แต่ว่าของชิ้นใหญ่เนี่ยค่ะที่ดินหนูมีแล้วค่ะ

ตอนนี้หนูบ่มีเงินค่ะเก็บเงินอยู่
ขอห่องเพลงต่อไปก่อนนะคะ
ไปฟังเสียงของน้องยูกิหน่อยค่ะ

ที่เห็นแบบพี่แม่ทุกคนมารอให้กำลังใจอะไรอย่างนี้ค่ะ
บางคนมารอตั้งแต่บ่ายสองเลยค่ะ
ที่ดินมีเก็บไว้แล้วหลายแปลงเลยค่ะ

ยังไม่มีตังค์ยังไม่มีตังค์
ใช่ค่ะทำงานไปก่อนค่ะ เอ็นดูน้องน่ะ สิบหก ขวบความสามารถเก่งมากนะคะ แล้วก็การตอบเนี่ยเป็นธรรมชาติ
มากอะ น่ารักขนาดนี้ร้องเพลงเก่งขนาดนี้พี่ว่าสิ้นปีนี้ได้ยกเสาบ้านแล้วจ้ะ นะแม่แม่ต้องรักแบบ หันมาทางขวาเจอชุด